คุณผู้ชมค่ะมาดูความฮากับความเกลียนของคู่นี้กันบ้าง
บอกเลยว่าวงการตลกอาจสั่นสะเทือนกับคู่นี้ก็เป็นได้
ไปดูกันนะคะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ จับตามองคู่ซี้ใหม่ในวงการกับคู่ซี้สายเฮียน เอ้า ไม่ต้องทำหน้างง บอกตรงๆ ไม่ต้องอีหยังวะ สายเฮียนที่ว่าก็สายห่ามากับสายเกรียนนี่ไง ทั้งพระเอกมาดกวนบอยป
ตัวท็อปฝ่ายชายส่งเข้าประกวด
มากับนุ้ยสุจิราคุณแม่ยังสาวดาวติ๊กต๊อก
อยู่กันเดี่ยวก็เฟี้ยวแบบสุดในรุ่นอยู่ละ
แต่มาปะกันทั้งทีขอโชว์ดีกรีลิปซิงค์แบบนี้มันก็เลยหา
มีคำถาม รู้ไหมเราลูกใคร ลูกสะใภ้แม่เธอไง ว่า ลูกใครครับ
ลีลาแอคติ้งโบ๊ะบะกันขนาดนี้ หันไปเอาดีสายตลกตั้งคณะเป็นเรื่องเป็นราวเลยดีไหมคะ
เป็นไงขำแห้งดี

นี่นะต้องถามคุณเชอรี่ว่า

คณะปลาเค็มได้ไหม